มาจ้าสำหรับใครนะคะที่คิดถึงผลงานการแสดงของหนุ่มโตโนภาคินหนุ่มหล่อคนนี้

มีข่าวดีมาฝากแฟนด้วยอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ
แว่นรับบทเป็นคุณหมอค่ะ
แต่พอตกดึกกลายร่างได้กลายร่างเป็นเสือซะอย่างนั้น
ส่วนอีกหนึ่งเรื่องก็คือเรื่องของละครคู่กับน้องนิชา
เฟิร์มแล้วว่ามกราคมนี้ได้ดูกันแน่นอนนะจ๊ะ
แต่ที่ไม่ต้องรอนานก็คือเรื่องของงานช่วยสัตว์ทะเลค่ะ
คนไหว้หลายคนช่วยจะโดนพิษโควิด
โตโน่ก็ว่ายน้ำไปได้เพียงแค่ห้าวันก็ต้องหยุดไปนะคะ
แต่ก็ได้เงินเพียงพอไปซื้อเครื่องมือแพทย์

โดยในวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมที่จะถึงนี้นะ
หนุ่มโตโน่เองเนี่ยก็จะเดินทางไปส่งมอบอุปกรณ์
ให้กับศูนย์อนุรักษ์พันธ์เต่าทะเลที่จังหวัดระยองด้วยจ้า
ผมชื่นใจแล้วผมก็ขอบคุณทุกคนมากเลยที่ที่ช่วยกัน
ถึงแม้ว่าจะเจอโควิดแล้วก็ ไหว้ไปได้แค่ห้าวันแต่
แต่เงินที่เราได้มา มันสามารถซื้อเครื่องมือที่จำเป็นได้ ทุกอย่าง
จำนวนเงินเท่าไหร่เดี๋ยวรอดู ครับทั้งหมด ครับเดี๋ยวรอดูแล้วกันครับ
เป็นกำลังใจให้เลยนะคะส่วนอีกหนึ่งข่าวดีค่ะ
ที่ทำเอาแฟนคลับของแก๊งอสรพิษกันริทโน่ฟินไปตามกันแน่นอน
นั่นก็คือการกลับมารวมตัวกันเล่นคอนเสิร์ตอีกครั้งในรอบสามปีเลยนะ
พี่ใหญ่อย่างเฮียโน่คอนเฟิร์มเลยว่างานนี้ เอฟ ซี มีเฮแน่นอน
จริงแล้ว มีเสียงเรียกร้องมาตลอด

เดี๋ยวได้รอดูกันแต่แฟนคลับเตรียมเฮได้เลย
ผมว่าตอนนี้ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วครับ

ใช่นะคะก็เป็นคอนเสิร์ตครบรอบสิบปี